นครสวรรค์เฮงปังแบบเน้น
เพราะมีคนมาแก้บนเพราะว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย ดีจัง
ดีผมชอบ สูงมาให้เห็นหน้าผมเยอะผมชอบ
คุณผู้ชมที่บริเวณลานวัดเทพนิมิตรสว่างธรรม
ที่ตะบนหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
คุณดูสถานที่ตรงนี้นี่เห็นเป็นกล่องแดงนี่ไม่ใช่
นมเปี๊ยะปะเนี่ย ไม่ใช่นมเปี๊ยะ โถประทัด แล้วเนี่ยของที่เขามาวางเพื่อเส้นไหว้
แก้บนครับเขาบอกว่ามีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่า
คุณกังวลคล้ายมุรีถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเร็วนี้เอง
ได้รับเงินรางวัลสิบสองล้านจัดมานางลำชุดใหญ่เต็มคาราเบล

น้องใบตองนี่ก็มีความสามารถในเรื่องการรำ

ค่ะชื่อใบตองดอทสามสามสามนะคะ
แต่กลับมาที่เรื่องนี้ก่อน เรื่องการแก้บนเขาบอกว่าเอาของมาเยอะจริงๆเออยังไง
แล้วจัดโต๊ะแก้บนมีทั้งผลไม้เก้าอย่างของหวานเก้าอย่างรวมไปถึงดอกไม้สีแดงพวงมาลัยสีแดง
เอามากราบไหว้ท้าเวสุวรรณขอโชคก็ต้องเป็นสีแดงอะสิ
หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีได้เห็นนางรำกว่ายี่สิบคนผ่านไปแล้วเนาะ

ทำการจุดประทัดเลย

จัดให้ก็หลายหมื่นนัดเหมือนกัน
ก็ไปเล็งดูเอาละกันว่า
โบ๊ะสุดท้ายผลงานออกมาเป็นอย่างไร

ไม่ได้แจกเงินนะแจกลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ให้กับนางรำให้ทุกคน
อารมณ์ประมาณว่าแจกโชคไง เผื่อไปลุ้นโชคกันต่อสำหรับนางรำ
เพราะจริงนางรำที่เขามากันเนี่ยเอาจริงเขาก็ได้สินน้ำใจ
จากคุณป้าเขาอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น
คนถูกรางวัลที่หนึ่งใจใจอยู่แล้ว
ยังไงซะอนุโมทนาสาธุด้วยก็ขอให้นางรำโชคดีกันไป
ทุกคนจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าก็บอกตรงว่าเป็นไปได้ยาก

สถานที่ที่ว่ากันว่าโดนบันดาลให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง